โปรดติดตามตอนต่อไป
ต้องผ่าละคลายอย่างเดียวเป็นแพ้ พาพาเปียเปียยกขึ้นตามได้ เอาขึ้นเลยก็ได้
แผลใหญ่ไหมครับ ประคองนิ่งๆครับประคองนิ่งๆครับผม แผลใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่
เลยอะ โดนใบพัดเรือทั้งนั้นนะครับ ไม่หินซัดขึ้นหิน ซัดขึ้นหิน ผมดูผมดูที่ที่เคียวดูแล้ว
อ่าเสียนะโอ้ที่ฟังได้